คุณผู้ชมครับเคยขับรถแล้วมีรถสิบล้อขับตามหลังมาไหม อืม
แล้วสิบล้อที่ชอบติดไฟสปอร์ตไลท์หน้ารถเยอะเป็นแผง
แล้วมันเปิดทีโอ้โหแสบตา ใช่ระยิบระยับไปหมดเลย
คราวนี้สิบล้อคันนี้ก็ไปขับตามสิบล้ออีกคันนึงคันหน้าเจอคันหลังกระพริบไฟใส่
เปิดไฟใส่แสบตาขอจอดข้างทางลงมาเคลียร์กันหน่อย
แต่ไม่เคลียร์เปล่าเขามีเครื่องทุ่นแรงอีกคนนึงเป็นอาวุธ
อีกคนนึงเป็นกล้องแล้วมาดูว่าใครชนะไปดูภาพเลยครับ
ตัวตัวไหมล่ะเออต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้คนถือมีดแพ้

คือฝ่ายหนึ่งถือมีดยาวมาอีกฝ่ายหนึ่งถือกล้อง
แล้วก็ตามลงไปถ่ายทะเบียนตามลงไปถ่ายคลิปต่อว่าต่อจะถือมีดมาทำไม
อีกฝ่ายก็บอกจะแซงทำไมอ้าวฝ่ายนี้ก็บอกจะเปิดไฟจ้าทำไม
อะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายเขาบอกว่าวางมีดตัวไหมล่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รับคำท้าเพราะตัวเล็กกว่าก็ไม่กล้า
เพราะคนถ่ายคลิปตัวใหญ่กว่านะฮะ
โชเฟอร์แท็กซี่เจ้าของคลิปเขาบอกว่า
เรื่องมันเกิดจากว่าสิบล้อคันนี้ที่ถือมีดเนี่ย
เปิดไฟสปอร์ตไลท์ไล่หลังมาจ้าเลย
ฝ่ายตัวเขาก็เปิดสัญญาณเพื่อให้จอดข้างทาง
ไฟเลี้ยวนะฮะให้จอดข้างทาง
ขอเคลียร์กันหน่อยขอพูดดีได้ไหม
แต่จอดปุ๊บแหมถือมีดลงมาเลยฮะ
คุณผู้ชมเขาก็ไม่ได้สิต้องถ่ายคลิปเป็นหลักฐานก่อนนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปแต่ว่าต้องเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้เตือน

อย่าใจร้อนรถมันใหญ่มากพออยู่แล้ว
อันนี้คนขับสิบล้อเขาฝากมาเองว่า
รถใหญ่อย่าใจร้อนนะอย่าทำตัวเก่งแบบนี้
วันหนึ่งเนี่ยติดคุกได้นะ
ถ้าเกิดคุณถือมีดมาแล้วคุณไปฟันเขาเข้า

แล้วเรื่องของการติดไฟสปอร์ตไลท์เยอะ

การขนส่งทางบกเขาระบุเอาไว้

มีดแพ้ กล้องจริงๆด้วยนะแพ้กล้อง